เรื่องนี้ตามความคืบหน้ากันหน่อยค่ะที่เล่าไปว่ามีพ่อแม่ลูกสามคนนะคะเข้าไปเก็บดอกกระเจียวเก็บผักหวานในป่าเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วพอเข้าไปเขาก็แยกย้ายกันเก็บผักเก็บอะไรตัวสามีอยู่ด้านหลังภรรยาเก็บผักเสร็จกำลังจะลุกขึ้นมาหยิบปืนขึ้นมาเขาบอกว่าปืนลั่นแล้วกระสุนเข้าไปที่ท้ายทอยด้านหลังของภรรยาค่ะ ภรรยาเสียชีวิต ทางสามีก็ต้องถูกควบคุมตัวดำเนินคดีข้อหาประมาท ครับ อืม
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ตัวสามีบอกว่ามันเป็นเรื่องของความอาถรรพ์เจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่าเพราะก่อนจะเข้าไปเก็บผักเก็บดอกกระเจียวเนี่ยไม่ได้จุดทูบบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเขาก็มองไปในมุมเรื่องของความอาถรรพ์ทีนี้คนในพื้นที่เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติ
ไม่จุดทูปบอกกล่าวหรือว่าพูดอะไรไม่ดีเนี่ยโดนไปหลายรายก็มีนะเขายกตัวอย่างให้ฟังนะเคยมีสามีเห็นภรรยาเป็นหมี
แล้วยิงใส่ภรรยาจนตาบอดอะอันนี้คนในพื้นที่เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะ แต่ก่อนอื่นมาดูเรื่องทางคดีก่อนนะคะสำหรับพ่อแม่ลูกสามคนนี้นะคะ อืม
ในเพชรจันทรงกรดอายุห้าสิบสามปีสามีที่ทำปืนลั่นใส่ภรรยาก็คือนางสาครจันทรงกรดอายุสี่สิบเจ็ดปีจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงลุ่มน้ำวังทองฝั่งซ้ายอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า เมษายน คือเขาเก็บผักกันเสร็จกำลังจะกลับบ้าน ตัวสามีบอกว่ากำลังจะลุกขึ้นมาหยิบปืน
ปืนแบบหลุดมือแล้วไปเกี่ยวกับเถาวันครับปืนเลยลั่นกระสุนเข้าไทยทอยภรรยาจนภรรยาเสียชีวิต
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็มีความเชื่อเรื่องของความอาถรรพ์เรื่องของเจ้าป่าเจ้าเขาเพราะว่าก่อนเข้าป่าไปไม่ได้บอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนนะคะ
ล่าสุดวันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านทุ่งพระผู้ใหญ่สมจิตพิมโพพร้อมด้วยทนายความค่ะไปประกันตัวในเพชรนะคะเงินสด แปดหมื่น บาทค่ะที่สภ.เนินมะปรางตำรวจให้ประกันตัวไปเนื่องจากไม่มีพฤติกรรมหลบหนีในเพชรเองก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ
ทีมข่าวได้พบกับนางทองแดงเพ็ญพินิจอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะก็บอกว่าตัวเธอกับตัวผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าหน้าที่อสมประจำจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ในหมู่บ้านก่อนเกิดเหตุเพื่อนเนี่ยพูดเป็นลางตอนที่ไปช่วยงานอยู่นะ พูดใครับ นลักษณะที่ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเข้าเวรเป็นครั้งสุดท้ายนะพูดแบบนี้เพื่อนก็งงว่าทำไมพูดแบบนี้
ก็เป็นครั้งสุดท้ายจริงเพราะว่าหลังจากผ่านการเข้าเวรครั้งนั้นก็มาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาย่าถ้าไปทางเขาเพชรบูรณ์จะเป็นเขาปู่
นี่เขาย่า เขาย่า อาถรรพ์เรานี่ไม่ไม่ลบหลู่เพราะมีเรื่องจริง ครับ
เนี่ยหลายคนแล้วที่ไปหลงป่าแล้วทำแบบนี้เห็นเป็นเก้งเป็นอะไรมั่ง
เป็นสัตว์ที่ว่าความเชื่อถือของคนโบราณนะ ครับ พูดผิดป่าก็หลงแล้วค่ะพูดคำพูดของเราว่าดอกไม้หอมนะอะไรนะก็หลงแล้ว
นี่เคยหลงมาด้วยตัวเนี่ยเขาตรงเนี้ยครับไป
นี่ค่ะนางทองแดงเพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ชาวบ้านเขาเรียกเขาลูกนี้ว่าเขาย่า
แล้วถ้าใครพูดอะไรไม่ดี
เขาใช้คำว่าพูดผิดป่า
แล้วก็จะเจอเรื่องลี้ลับเรื่องแปลกเกิดขึ้น
นางทองแดงบอกว่าตอนนั้นนะคะได้ขึ้นไปเก็บหน่อไม้
ก็ถากต้นไม้เอาไว้เป็นสัญลักษณ์แต่ก็เกิดเรื่องแปลก
พอขึ้นไปหาหน่อไม้เจอหน่อไม้เยอะเลยนะคะ
แล้วก็พูดขึ้นมาว่าหน่อไม้เยอะจังเลย
แล้วก็เดินกลับมาจุดเดิม จุดที่ถากต้นไม้เอาไว้เป็นสัญลักษณ์ ครับ
พอมองลงมาจากเขาด้านล่างเป็นที่ตั้งหมู่บ้าน
เห็นเสาไฟฟ้าเห็นหลังคาบ้านแต่ กลับลงมาไม่ได้
ก็เลยเชื่อว่าสงสัยพูดผิดป่าแน่เลย
พอพูดผิดจะมีอันเป็นไปฟ้าจะปิดหาทางออกไม่ได้
บางคนมองเห็นคนเป็นเก้งเป็นกวางก็มี
คือพูดไม่ได้ไง ใช่เหมือนกับเออพูดแบบดอกไม้เยอะจังเลยดอกไม้หอมจังเลย
ไม่ได้ขอแล้วก็ไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของเขาอย่างนี้
ประเด็นพูดผิดป่านี้นักข่าวของเราก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านเลย
นะว่าเออมันเป็นยังไงมันมีจริงหรือเปล่า
ผู้ใหญ่สมจิตพิมโพผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านทุ่งพระ
ก็บอกว่าไอ้เรื่องพูดผิดป่าเนี่ยมันจริงนะ ลองฟังดูค่ะ สงสัยผิดป่า ผิดป่า คือว่า
ไปพูดอะไรผิดอะไรอย่างนั้นอะ อืม เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขา อ่านั่นแหละแต่ผมก็ยังไม่เห็นยังไม่เนาะ แล้วเขาบอกไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่ก็ยังว่าแหละ ครับ ครับ แล้วในพื้นที่เนี่ยเหตุแบบชาวบ้านเข้าไปหาของป่าหรืออะไรเงี้ยแบบยิงผิดตัว
นี่นี่คือเป็นอุบัติเหตุครับ นี่ไงคะผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเล่าให้ฟังเองอะ
บอกว่ามันเคยมีค่ะสามีเห็นภรรยาเป็นหมี

ก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่โชคดีที่ไม่ได้เสียชีวิตนะคะ
ครับ จากการพูดคุยกับชาวบ้านนะคะตรงจุดที่เกิดเหตุชาวบ้านเรียกว่าเขาย่า
ทางขึ้นเขาจะค่อนข้างสูงชันนะคะถ้าขึ้นทางฝั่งพิศนุโลกจะเรียกว่าเขาย่า
ถ้าขึ้นทางฝั่งเพชรบูรณ์จะเรียกว่าเขาปู่ เทือกเขาจะเป็นรอยต่อสองจังหวัด
ซึ่งจุดที่นางสาคอนเสียชีวิตอยู่ฝั่งเขาย่าค่ะนี่ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากคนในพื้นที่นะคะ
ศพของนางสาคอนก็ตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่วัดทุ่งพระค่ะ
วันนี้ก็มีญาติพี่น้องชาวบ้านมาร่วมงานด้วยความโศกเศร้านะคะ
ทีมข่าวก็ได้เจอกับลูกสะพ้ายของผู้เสียชีวิต
นางสาวน้ำพึ่งจันทรงกรดอายุยี่สิบห้าปี
ก็เล่าให้ฟังว่าสามีเสียใจมาก
แล้วก็ย้อนไปวันเกิดเหตุเนี่ยสามีเป็นคนโทรไปหาแล้วก็บอกว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
แล้วก็พาคนขึ้นไปรับศพ
คือวันนั้นน่ะสามีบอกแค่ว่าปืนลั่นใส่แม่
ให้ข้อมูลเอาไว้แค่นี้นะคะครับ